คุณผู้ชมครับผู้ชายคนหนึ่งเข้าไปในร้านกาแฟ
ก็ไปสั่งกาแฟแล้วไปนั่งดื่มกาแฟอยู่เคาน์เตอร์ที่บริเวณหน้าร้าน
ซึ่งเป็นกระจกดื่มไปอึกเดียววางกาแฟปุ๊บ
เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันรถพุ่งเข้ามาชนเต็มแรงเลยครับ
ดูสิฮะ ใครจะไปคาดคิด ค่ะ คือมันตรงจุดที่เขานั่งพอดีเลย
ใช่ครับนี่ฮะจิบกาแฟกำลังจะวางแก้วรถกระแทกโครมเข้าไป
แล้วก็ด้านในร้านที่ผู้ชายคนนี้เขาโดนรถคันนี้เนี่ยพุ่งเข้าไปนะครับ
ทีนี้ทีมข่าวได้ถามคนเจ็บซึ่งอยู่ในเหตุการณ์
คนในคลิปเนี่ยชื่อว่าคุณเจรร่ามหมานหรือว่าคุณโจอายุห้าสิบสามปี
บอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเนี่ยสิบแปดสิงหาคมแปดโมงเช้า ค่ะ
ไปจอดรถไปล้างรถในปั๊มอันนี้อ่อนนุษย์สี่สิบ
จากนั้นก็เอาไปนั่งรอรถใช่ไหมฮะก็เข้าไปร้านกาแฟ
กาแฟมาดื่มไปอึกหนึ่งกำลังจะวางแก้วลง
ตามภาพเลยรถคันนั้นจู่พุ่งเข้าไปชนกระเด็นเต็มแรง
โอ้โหปรากฏว่าผลการเอ็กซาเรย์กระดูกสันหลังร้าวเลยครับ
ต้องรอขั้นตอนการรักษาอีกยาวเลยอันนี้เป็นร้านกาแฟในปั๊ม
คือตอนแรกลูกชายลูกชายของคนขับรถคู่กรณีเขาอ้างแบบนี้ว่า
พ่อเป็นคนขับแล้วพ่อเป็นผู้ป่วยจิตเวท
จังหวะนั้นเหมือนเข้าเกียร์ผิดก็เลยพุ่งเข้าไปชนร้านกาแฟอย่างจัง
แต่คุณโจไปตรวจสอบมาแล้วจริงแล้วเนี่ยคุณผู้ชม
เขาไปเติมแก๊สอยู่แต่พอจังหวะเลี้ยวออกมาจากไอ้แท่นเติมแก๊สเนี่ย
เขาไปชนกับรถมอเตอร์ไซค์ก่อนนี่ไปเฉียวชนกับรถมอเตอร์ไซค์ก่อน
เจ้าของรถมอเตอร์ไซค์วิ่งตามวิ่งตามเสร็จปั๊บรถคันนั้นเหมือนเสียหลัก
ก็เลยพุ่งเข้าร้านกาแฟ ใช่ครับ คือเขาก็เลยขับด้วยความเร็วไงเพราะว่า เขาหนีมา
เหมือนชนแล้วหนีกับรถจักรยานยนต์ก่อนด้วยซ้ำไป นี่ฮะ ค่ะ
คุณโจบอกว่าโอ้โหผมลำบากเลยจะลุกจะนั่งยังไงก็เจ็บหลังแป๊บเหมือนโดนไฟช็อตเลย
ไม่รู้จะกลับมาทำงานเหมือนเดิมได้ไหมเพราะว่ากระดูกสันหลังมันล้าวไปแล้ว
แต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือคู่กรณีเงียบไปเลยนะครับ
ด้านคดีความตอนนี้มีการอ้างว่าคนขับเป็นผู้ป่วยจิตเวท
แล้วก็ปล่อยให้ขับได้ยังไงอันนี้เป็นคำถามของคุณโจนะครับ
สุดท้ายถ้าเกิดไปไกล่เกลี่ยกันไม่รู้เหมือนกันว่าจะลงเอ
เพราะตอนนี้เขาก็เตรียมทนายความแล้วก็หลักฐานเอาไว้แล้วด้วย

แต่ว่าหลักฐานก็ชัดเจนค่ะ ชัดเจนชัด